แล้ววันนี้นะครับเราลากันไปด้วยสเต็ปโต๊ะเล็กนะครับ
ในสัปดาห์แรกจะมีลูกเทพจากฝีเท้าของนักเตะฟุตซอลสุดยอดแค่ไหนนะครับ
ติดตามกันครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
กลับมาพร้อมกับลีลาของเหล่านักเตะที่ดูแล้ว
ต้องบอกคำเดียวเลยว่าทำได้อย่างไร
แข้งหน้าหล่อจากห้องเย็นท่าข้าม

หลบผู้เล่นของกรมทางหลวงได้อย่างหน้าตาเฉย

ซึ่งถ้าไม่เทพจริงยกหลอกแบบนี้ไม่ได้แน่นอน

จังหวะที่กฤษณะกิ่งกังวาน
หมุนตัวหลบแข้งเจ้าถิ่นเป็นวงกลม
ก่อนจะลากไปบริเวณหน้ากรอบเขตโทษ
น่าเสียดายที่สุดท้ายทีมเยือนไม่มีโอกาสได้ยิงครับ
ไปกันที่สเต็ปที่สนามสพลชนบุรี
สเต็ปนี้พิรพัฒน์แก้ววิไลยืนพิงกับแข้งเกษมบัณฑิต
ก่อนหาจังหวะตอกส้นให้สรศักดิ์ ภูลจังหรีด

แต่ว่าน่าเสียดายครับไม่มีมุมยิง

กับลีลาการปลุกเสกพระของโค้ชถึกสุรพงษ์พลายอยู่วงกุญซือสมุทรสาคร
ให้กับประเมฆจิตสำราญในช่วงต้นเกมครับ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์ของการปลุกเส
หรือไม่เกมนี้สมุทรสาครเอาชนะมภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปได้สำเร็จ